เพื่อป้องกันไม่ให้หมาของเพื่อนบ้านเนี่ยบุกเข้ามากัดไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ อ่า
ต่อมาหมาตัวหนึ่งพยายามจะข้ามฝั่งมาแล้วโดนลวด ถูกไฟช็อต
เจ้าของเห็นก็เลยจะเข้าไปช่วยหมา
บอกนะว่า กลายเป็นว่าถูกไฟช็อตตายทั้งคนและหมาเลยครับ โอ้
สุพรรณบุรีครับตำรวจสพอูทองรับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูดตายนะฮะ
จุดที่พบศพอยู่ในป่าข้างสวนมันสำปะหลังครับ
พบร่างของนางสาวพัทรวลันอายุห้าสิบสองปีครับ
มีร่องรอยถูกไฟช็อตหลายแผลไม่ได้พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าต่อสู้นะครับ
และใกล้ๆกันกับร่างของผู้ตายเนี่ย พบ หมาพันทาง เพศผู้สีน้ำตาลอายุสามปี
ถูกไฟดูดตายเช่นเดียวกันครับ คือกลายเป็นว่าตายทั้งเจ้าของแล้วก็ตายทั้งหมา
หมาตัวนี้ครับคาดว่าตายมาแล้วประมาณแปดชั่วโมง
ไปพบว่ามีเสาไม้ปักอยู่ที่พื้นดินเพื่อใช้ขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้วยนะฮะ
แต่ว่าพวกเส้นลวดเนี่ยญาติญาติเขาเก็บไปหมดแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมา สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ครับ
นายสวัยอายุ สี่สิบแปด ปี รอมอบตัวกับตำรวจ แล้วเล่าให้ฟังสารภาพบอกว่าเขาเป็นคนขึงลวดปล่อยไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เอาไว้รอบบ้านของเขา
เพื่อนบ้านเนี่ยคนที่ถูกไฟดูดตายเขาเลี้ยงหมาและแมวโอ้โหมียี่สิบกว่าตัว
ก่อนหน้านี้ หมาของผู้ตายเคยลอบเข้ามากัดไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้
ไก่ตายไปหลายตัว ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องเอาความนะ
เพราะเห็นว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะคุยกันด้วยดีและเหตุผล
แล้วรู้เรื่องก็เลยมาจับเข่าคุยหาทางออกร่วมกัน
ทำยังไงดีเพื่อจะแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ก็เลยเสนอกับทางผู้ตายไปว่าเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวผมจะขอขึงลวดรอบบ้านนะแล้วปล่อยไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เพื่อป้องกัน
ถ้าหากว่าหมามันข้ามมาเนี่ยอาจจะถูกไฟช็อต
หรือว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มันมากัดไก่ผมอีก
เจ้าของหมาเองก็เห็นดีเห็นชอบด้วยนะครับ
คือตกลงร่วมกันได้ว่าเอาเอาแบบนี้ก็ได้
เพราะอีกเหตุผลหนึ่งมาขึงลวดไว้ตรงนี้เนี่ย
มันใกล้ป่าใช่ไหมครับป้องกันหมาของคุณด้วย
ถ้าหากว่ามันจะเข้าไปในป่าตรงนี้
มันมีมันสำปะหลังอยู่ที่ปลูกเอาไว้เดี๋ยวมันไปย่ำทำลาย ค่ะ
มันเสียหายอีก และถ้า เกิดเข้าไปในป่าโดนงูรัดโดนงูกินอีก เออ

ก็เลยทำให้เพื่อนบ้านเขาเห็นชอบด้วยนะฮะ

ขึงลวดเสร็จเรียบร้อยตอนแรกๆเนี่ย
ฝั่งของผู้ตายยังเคยมีน้ำใจบอกว่า
ต่อไฟจากบ้านฉันไปบ้างก็ได้นะ
เพราะว่าคือปล่อยไฟแบบนี้เยอะกลัวจะเปลืองไฟบ้านคุณไง

เจ้าของมาช่วยกลายเป็นว่าตายทั้งคนและหมาฮะ

เขาแดดร้อนนะเขามาอยู่บ้านเขาหมด

นอนคว่ำหน้า คู่กับหมาเลยไหม อ๋อพี่ก็เลยดึงออกมาก็เลยแกะมือออกมาอย่างเงี้ยเหรอ ครับผม
ครับผมก็ยังจับเขาให้ขึ้นก็เรียกตัวเขา
แล้วผมก็ปั๊มหัวใจช่วยตรงนี้
ใจมากผมก็บอกเขาอะไรแล้วว่าพี่ระวังนะ
ที่ดินมันเปียกๆชื้นๆมันจะดูดเยอะนะลูกพี่
เขาก็เคยลองอยู่ว่าคุณพี่ไอ้ดินแห้งพื้นแห้งมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ก็รู้สึกเสียใจนะฮะเล่าไปก็สะอื้นไห้ไปแบบนี้
แม่ของผู้ตายคุณแม่นิออนอายุเจ็ดสิบเอ็ดบอกว่า
ลูกสาวแม่เป็นคนใจบุญเขารักสัตว์ชอบช่วยเหลือ
เอาหมาแมวหนูมาเลี้ยงไว้เยอะแยะไปหมดเลย
เมื่อวานนี้ลูกสาวแวะไปหาแม่ที่บ้านก็เพิ่งจะบอกกับแม่ว่า
แม่เพื่อนหนูเนี่ยส่งขนมมาให้จากภาคใต้เดี๋ยวเมื่อไหร่ขนมมาถึงบ้าน
จะเอาไปให้แม่กินนะ ไม่คิดเลยว่านั่นคือประโยคสุดท้าย
ที่ลูกบอกกับแม่ แล้ววันถัดมาลูกมาถูกไฟช็อตตายครับค่ะ
เยอะทั้งหมาทั้งแมว
ทั้งอะไรทุกอย่างหนูก็มี หนูก็มีหนูอยู่ข้างหลังอะ
หลายตัวอยู่ยี่สิบกว่าตัวเมื่อวานไปก็ไม่คุยอะไร ไปรอขนม ขนมส่งมาจากใต้ก็ยังไม่ถึง เขาบอก
เย็นๆก็มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลงมาเอาเองก็แล้วกันแม่อย่าทำอย่างนี้คนที่ทำไฟช็อตเนี่ย ใช่ไหมล่ะคนอื่นนั้นเดือดร้อนนะเนี่ย เดือดร้อนใช่ป่ะทำคนอื่น ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่นะครับนำร่างของผู้ตายออกจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องนะครับ
แล้วนอกจากนี้หมากว่าสิบตัว มันมีภาพที่หมาพยายามวิ่งตามรถที่นำร่างผู้ตายออกไปฮะ
เนี่ยหมาหลายตัวพยายามวิ่งตามแบบนี้ครับ
รถเคลื่อนไปไหนหมาก็วิ่งตามไปด้วยฮะ
ระยะทางกว่าร้อยเมตรเกือบจะพ้นจากเขตบ้าน
ไม่รู้ว่าเหมือนเขาคงจะรักและผูกพันอะนะ ค่ะ
บางตัวเนี่ยกระโดดเกาะประตูรถด้วยนะฮะคือจะไม่ยอมให้รถไปอะฮะ
บางคนบอกสังเกตเห็นเหมือนเขาพยายามมองชะเง้อมองชะโงกหน้าดูว่าเอ๊ะ
เจ้านายเขาอยู่ในรถคันนี้หรือเปล่าเจ้านายเขาหายไปไหน
คนที่รักสัตว์ก็ยิ่งสะเทือนใจหดหูใจนะครับ
เพราะว่าถูกไฟช็อตก็เลยพอเดินไปดูปั๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นคนรักสัตว์เลยรีบเข้าไปช่วย
แจ้งข้อหานายสวัยคนที่ขึงลวดเนี่ย
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ทีนี้แล้วหมาแมวหนูที่เหลือในบ้านนั้นตั้งหลายสิบตัวทำยังไง

กองทุนช่วยเหลือสัตว์จรจัดสุพรรณบุรีกำลังประสานเทศบาลเท้าอู่ทองครับ
เพื่อช่วยเหลือนำไปที่ศูนย์พักพิงต่อไปครับ